นี้บึ้มเลย จังหวัดปัตตานีค่ะปรากฏว่ามีคนร้ายขี่ ว้ายระเบิด
คว่างเข้าใส่เอ่อเป็นป้อมตำรวจทางหลวงนะคะเป็นไป
บอมมีตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนายค่ะแล้วก็อาคาร
ก็พังเสียหายคนที่เขาบอกอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงบึ้มสนั่นเลยแม้ว่ากล้องวงจรปิดมันไม่ได้ยินเสียงอะนะ
แต่ภาพมันคือสั่นสะเทือนตอนช่วงที่เกิดแรงระเบิดเนี่ย
ชัดเจนเลยนะคะเนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุมาแล้วนะคะ
ขับผ่านไปนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่เขาบันทึกไว้ได้ช่วงประมาณเย็นวันที่สิบสองสิงหาคมวันแม่ที่ผ่านมา
ผู้ต้องสงสัยสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียน
ผ่านไปบนถนนทางหลวงสายปัตตานีนาราธิวาสในพื้นที่บ้านกลาพอ
หมู่หนึ่งตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ คนขี่ใส่เสื้อสีชมพูนุ่งสรงใส่หมวกกันน็อกอำพรางใบหน้า
คนซ้อนท้ายแต่งกายคล้ายผู้หญิงสวมฮิยับวนไปดูลาดลาวก่อนหนึ่งรอบนะคะ
จากนั้นค่ะพอดูลาดเหลาเรียบร้อยวนขี่กลับมาอีก
พอมาถึงจุดตรวจปรากฏว่าคนซ้อนท้ายค่ะ
ระเบิดแสวงเครื่องไปร์ทบอมเนี่ยเข้าใส่ป้อมตำรวจเลย
ก็เลยเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะช่วงจังหวะนี้ค่ะ
อันนี้คือด้วยแรงระเบิดมาเลยทำให้กล้องคือเหมือนกับว่าภาพแบบ
มันจะไหว เออ ใช่ใช่ อ่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือนนะคะ
รองสารวัตรทางหลวงห้าที่นั่งอยู่ในป้อม
ใกล้กับจุดที่ระเบิดมาลงพอดีเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แล้วหูอื้อมีเลือดออกมาทางหูโชคดีที่มีแผ่นเหล็กกั้นที่หน้าต่างเอาไว้เนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่ได้โดนเต็มๆนะคะ ช่วงเก้าโมงที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของกองกำกับการตำรวจภูธร
จังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจสภเมืองสายบุรี ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ก็ไปเจอว่าอาคารป้อมตำรวจเนี่ยแรงระเบิดสะเก็ดระเบิดเนี่ยทำให้หลังคาเสียหายหนักเลยนะคะ
กระเบื้องแตกกระจัดกระจายส่วนรถตำรวจทางหลวงที่จอดไว้ก็ถูกสะเก็ดระเบิดเหมือนกัน
เป็นรูหลายแห่ง นอกจากนี้พบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นกระสุนปืนของตำรวจที่ยิงตอบโต้คนร้ายนะคะ อันนี้คือกระสุนปืนที่ตำรวจตอบโต้
ก่อนเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่อยู่แปดนายอยู่ในอาคารแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติ
พอคนร้ายปลาระเบิดใส่ป้อมเนี่ยเสียงระเบิดมันก็ดังสนั่น
ตำรวจก็เลยมีการยิงสวนป้องกันคนร้ายคว่างลูกที่สองอะค่ะ
ในที่สุดสองคนร้ายก็เร่งเครื่องหลบหนีไปนะคะ หลังจากนี้ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐาน
จรปิดนำภาพคนร้ายไปแจกจ่ายตามจุดตรวจและโรงพัก
เพื่อจะขยายผลจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แต่มีรายละเอียดเบื้องต้นค่ะบอกว่าตอนนี้ทราบแล้วด้วยว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
คาดว่าเป็นกลุ่มคนร้ายเดิมที่ปฏิบัติการในอำเภอสายบุรี
สาเหตุเชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
หวังจะลอบทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ